ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดยเอกลักษณ์ใหม่ในแบบที่เป็นคุณโอลี่คัมรี่ ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด
สิงห์คอร์ปอเรชั่น คืออันนี้ก็คงต้องไปถามทางท่านทางทางทางทางทางท่านอัยการนะครับว่าท่านมีความเห็นอย่างไรถึงได้มีความเห็นเช่นนั้นอย่างที่บอกคือเจ้าตัวก็มีความ
สมัครใจขอไปให้การชั้นศาลที่ถูกที่ควรเนี่ยก็ก็ต้องนำเรื่องนี้นะไปยุติในกระบวนการชั้นพิจารณาของศาลนะน่าจะเป็นเรื่องที่ที่เหมาะที่ควรนะและที่ถูกด้วย เราเราเราพ้นหน้าที่แล้วเราทำหน้าที่เราสมบูรณ์แล้วนะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะที่เราเพิ่งจะคุยกันไปคือคุณวันเพ็ญนะคะ
พี่สาวของเสียชูวงคนที่เสียชีวิตจากคดีนี้เนี่ยนะคะ
แล้วครั้งนั้นที่มาคือหลังจากที่มีข่าวออกมาว่าทางอายการสั่งไม่ฟ้องคดีโอนหุ้น
มีสองคดีนะคะสำหรับเรื่องนี้คือคดีโอนหุ้นคดีหนึ่งแล้วก็คดีฆาตกรรมคดีหนึ่ง
แต่วันนั้นที่เธอมานั้นเธออธิบายว่าก็เกรงว่าการที่สั่งไม่ฟ้องคดีโอนหุ้นจะมีผลต่อคดีฆาตกรรมด้วย
เพราะมันเกี่ยวเนื่องกันน้ำหนักมันไปด้วยกัน
ล่าสุดนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ เจ้าตัวติดใจ และก็ประกาศแล้วเรียบร้อยฟ้องเองทั้งสองคดีไม่ต้องรอ
แต่สิ่งที่คาใจคืออัยการอธิบายได้ไหมโดยเฉพาะที่เธอติดต่อเราเนี่ยนะคะบอกว่าต้องการคำอธิบายจากอธิบดีอัยการค่ะ
ซึ่งอธิบดีไม่ได้มาคนที่มาคือรองอธิบดีมารับทุกเรื่องแทนเขาหมดเลยนะคะ
ท่านแรกแน่นอนต้องมีพี่สาวของเสียชูวงที่เราเรียกกันในข่าวเนี่ยนะคะคือคุณวันเพ็ญธนธรรมสิรินะคะ
และรองอธิบดีอัยการสำนักงานคดีอาญาสำนักงานอัยการสูงสุดอาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ สวัสดีครับ

วันนี้ดิฉันจะพูดน้อยหน่อยเพราะเวลาไม่เยอะ การตั้งคำถามจะเกิดจากคนที่สงสัย
ซึ่งอาจารย์ปรเมฆบอกว่าไม่มีปัญหาควรจะตอบให้ได้ด้วยซ้ำไปถูกไหมอาจารย์
แต่ต้องเข้าใจนะผมไม่ได้อยู่อาญาใต้

กำลังจะบอกว่าอาจารย์มาวันนี้เนี่ย
อธิบดีอายการท่านที่ดูสำนวนนี้รู้ไหม

แต่อาจารย์อย่าเอาข้อกฎหมายเยอะนะเดี๋ยวงงเดี๋ยวงง
เพราะทางนี้เขาบอกขอหน่อยว่าวิธีคิดของคนเป็นอายการ

อันนี้ถามนี่ถ้าสมมุติถามแรงผ่านดิฉันก่อนนะคะ

และตัวเองมั่นใจมากกับพยานหลักฐาน
โดยเฉพาะหลักฐานที่ละเอียดมาก

ถ้าคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ไม่ใช่รองอธิบดี

สิ่งที่ไม่ฟ้องแล้วระบุว่า
ไม่ทราบว่าใครเป็นคนแก้เอกสาร
ที่เคย พยานหลักฐานมันพยานหลักฐานมันไม่ชี้ว่าใครเป็นคนแก้ ครับ ใครเป็นคนแก้
ถ้าพยานหลักฐานไม่ชี้ว่าใครเป็นคนแก้

ไม่ปล่อยให้ไปพิสูจน์ที่ชั้นศาลเหรอคะ?

พยานหลักฐานต้องเพียงพอที่จะดำเนินคดีให้ถูกลงโทษ

เท่าที่ผมทราบนะครับ ขอไฟเสียงแหบนิด ค่ะ
มันมีอีกปัจจัยหนึ่งตรงที่ว่า

เขาถามผู้ตายแล้ว

ค่ะ ค่ะ เขาว่าอย่างนี้

แสดงว่าอาจารย์ไม่เห็นสำนวนถูกไหมคะ อาจารย์ไม่เห็นสำนวน ไม่เห็นไม่เห็น

ซึ่งเป็นข่าวออกมาอย่างโด่งดังเลย ครับ

โทรไปหาบัญญินค่ะ เป็นเบอร์ห้าห้าห้าแล้วเป็นไม่ใช่เสียงน้องชาย
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ข้องใจท่านอธิบดีที่สั่งสำนวนไม่ฟ้องเป็น อย่างยิ่งอืม อืม
เนื่องจากหลักฐานที่ส่งไปชัดเจนว่า เบอร์โทรศัพท์การโทรสามสาย
แล้ว ก็ได้สั่งพักงานพนักงานแล้ว ตรงนี้หลักฐานนี่มันชัดมากว่าอืม ครับ
ไม่ได้โทรหาน้องชาย ตรงนี้ถ้าหากว่าสำนวนนี้ โอเค
ดูว่า เมื่อเจ้าตัวไม่ได้แย้ง ก็เลยไม่สั่งใช่ไหมคะ อืม
คือเท่ากับเป็นการยอมรับ มองว่าเท่ากับเป็นการยอมรับให้แก้
มันจึงไม่ปลอม มันมีความสัมพันธ์ของคดีก่อน
แต่ถ้าทราบว่ามันมีอย่างนั้นจริง เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็จะมีคนพิจารณาใหม่
คือคดีที่เรากำลังจะพูดถึงที่คุณบำเพ็ญคาใจ
มันคือคดีโอนหุ้นคดีฆาตกรรมเอาไว้ก่อนนะ
คดีที่คาใจตั้งแต่ไหนแต่ไร
หลังจากที่อายการสั่งไม่ฟ้องเนี่ยนะคะคือคดีโอนหุ้น
คดีโอนหุ้นใจความสำคัญมันอยู่ตรงที่ว่า
คุณวันเพ็ญบอกว่ามันมีหลักฐานชัดเจน

มีการแก้ ซึ่ง มีการแก้เอกสาร
ซึ่งในส่วนของคุณบำเพ็ญเนี่ยเน้นว่ามันมีหลักฐานชัดเจน
แล้วก็มีการลงโทษคนทำ
สำนักงานกรตนะคะคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์

ยิ่งมั่นใจเข้าไปใหญ่ว่ามันเห็นชัดอยู่แล้ว

คือเขามั่นใจหลักฐานขนาดนี้
ทำไมแหมไม่ใช่อาจารย์พิจารณานะ
ทำไมทางฝั่งผู้พิจารณาถึงมองว่าน้ำหนักมันไม่มากพอ
เพราะหลักฐานที่เขามีมันชี้อยู่แล้ว

อันนี้อันนี้ผมไม่ทราบว่าเบอร์ที่โทรเช็คไม่เช็ค

ทีนี้ ทำไมคุณชูวงค้าน

แต่ว่า อันนี้เป็นไปได้ไหมคะ? อ่า

ที่ผู้ต้องหาในการแก้เอกสารและขโมยหุ้นจำเป็นต้องฆ่าทิ้ง
เพราะถ้าฆ่าทิ้งคนตายแล้วคัดค้านไม่ได้อยู่แล้ว

คือเหตุนี้ มัน จะเป็นแบบการจูงใจให้นำ ไปสู่คดีฆาตกรรมหรือ เปล่าใช่ ไหมอืม อืมอืมถูกต้องถูก ต้อง

ทำเพื่อการปกปิดการกระทำความผิด

ถ้าผมมีข้อมูลอย่างนั้น ผมก็เชื่ออย่างนี้

อาจารย์ถ้าสมมุติเราเราถามอาจารย์เป็นเอาอย่างนี้นะคะ

เอาแบบนี้เลยคือข้อได้จริงคือมันมีหลักฐาน
แล้วก็มีหน่วยงานเนี่ยเรื่องของหุ้นเนี่ยกรตเนี่ยนะคะ

แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ที่บอกว่ามีการโทรไปเช็คนะคะ

อาจารย์คือพอมันมีข้อเท็จจริงแบบนี้
คำถามคือว่าทางฝั่งผู้เสียหายเขา มีสิทธิ์สงสัยครับ

แล้วแล้วคำถามคือว่า
อะไรคือคำอธิบายที่แท้จริงสำหรับคนพิจารณาคะ คำถามต่อ

มีเฉพาะโทรศัพท์ไหม มี เมลไหมมีจดหมายไหม อืม ไม่ค่ะ
มีหลักฐานที่กองปราบได้มายึดคอมพิวเตอร์จากบริษัทเรา
เดี๋ยวแย้งนิดเดียวคุณบำเพ็ญอย่าลืมนะคะ
ว่าบอกได้โดยที่ไม่กระทบคดีของตัวเองในการต่อสู้

คือหลักฐานตรงนี้เนี่ยมันอยู่ในสำนวน
ซึ่งเชื่อมั่นว่าในหลักฐานเนี่ย

ยึดจากคอมพิวเตอร์ไปตรวจทั้งคู่ว่ามี หรือไม่อืม

เราถึงมั่นใจว่าชัดสักขนาดนี้เราเลยคล่องใจ
สองนะคะอัยการเจ้าของสำนวนผู้เชี่ยวชาญ และรองอธิบดี อืม
เห็นควรสั่งฟ้อง ซึ่งมั่นใจเลยว่าหลักฐานเหล่านี้มันสมควรสั่งฟ้อง
มีท่านเดียวคือเอ่ออัยการฝ่าย พิเศษฝ่าย
หาการฝ่ายที่สั่งไม่ฟ้อง ทำไมอธิบดีถึงไปมอง อ่า
ไม่มองว่าอัยการที่ผ่านตาสำนวนสามท่าน มีความเห็นสั่งฟ้อง
หลักฐานชัดเพราะว่าการแก้เอกสารนะคะ ไม่ได้มีเอกสารสองแผ่นอย่างที่อาจารย์เข้าใจ ครับ
มันยังมีสำเนาบัตรประชาชน วันที่ ที่เซ็นไม่ใช่วันโอนหุ้นถูกลบออก
แล้วเจ้าตัวเนี่ยได้ขีดเอาไว้เลยว่าใช้สำหรับจำนำหุ้นมีคำว่าเท่านั้นด้วย
โดยเฉพาะเอกสารสองแผ่นที่ถูกแก้ไขไม่ได้แก้ไขเฉพาะ
จำนำเป็นโอนอย่างเดียวแก้ไขตัวเลขแก้ไขเนื้อ
ละเอียด ค่ะ รายละเอียดเยอะแยะไปหมดเลย เรียกว่าถ้าคนจะเจ้าตัวจะใช้จริง
เขียนแผ่นใหม่ง่ายกว่า เพราะมันถูกแก้ไขเละเทะแก้ไขทั้งแผ่น อ่า
แก้ไขวันที่แก้ไขจุดประสงค์แก้ไขตัวหุ้นถูกลบไปเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ
แล้วก็ขมวดมาที่คุณบำเพ็ญอธิบายมาสักครู่นี้น่าจะเป็นคำถามว่า
ตกลงแล้วเนี่ยน้ำหนักน้ำหนักในการพิจารณาว่า
จะสั่งฟ้องหรือสั่งไม่ฟ้องเนี่ยสุดท้ายแล้วอยู่ที่อธิบดีอายการถูกไหมอาจารย์
คือคดีนี้มัน เป็นการร้องขอความเป็นธรรมทั้ง สองฝ่ายนะครับ อ่า ค่ะ
ระเบียบของเราในข้อสี่สิบแปดบอกว่าถ้าร้องขอความเป็นธรรม
คนสั่งคนสุดท้ายต้องเป็นอธิบดี คือถ้าถ้าเจ้าของสำนวนหรืออัยการพิเศษฝ่าย
เขาสั่งฟ้องจบแค่นั้น อ๋อมันขึ้นอยู่กับว่าเป็นคดีประเภทไหนเหรออาจารย์
ไม่ไม่คือถ้าอายการพิเศษฝ่าย
ซึ่งเป็นคนสุดท้ายที่จะออกคำสั่ง ถ้าเขาสั่งฟ้อง ค่ะ
ก็รายงานอธิบดีให้ทราบว่าได้สั่งฟ้องแล้วก็ฟ้องไป
แต่ถ้าอายการพิเศษฝ่ายเห็นควรสั่งไม่ฟ้องต้องเสนอไปจนถึงอธิบดี
ไปตัดสินที่อธิบดีอีกทีที่ฉันขยายความแทนคุณวันเพ็ญกำลัง
คุณบำเพ็ญกำลังจะบอกว่าแต่ว่าถ้าไล่ขึ้นมาคนที่น่าจะดูละเอียด

เจ้าของสำนวนขึ้นมาอายการผู้เชี่ยวชาญเอาล่ะเราก็ขึ้นมาตามลำดับ
แล้วคือเสียงมันแย้งกันซึ่งคุณบำเพ็ญกำลังจะถามว่า
เอางี้นะคะพูดง่ายคือจำนวนเสียงทั้งกระบวนการ สามต่อหนึ่ง
คือจำนวนเสียงเนี่ยไม่ใช่เป็นเครื่องตัดสินใจว่าถูกหรือผิด
นะศาลชั้นต้นองค์คณะสองคนศาลอุทธรณ์สามคนตัดสินลงโทษหมด
ไปถึงศาลฎีกาสามคนยก ห้าต่อสามไม่ใช่ เราไม่เกี่ยวกับ เสียงนะครับ อืมอืม
ไม่เกี่ยวกับจำนวนเสียง เอาอย่างนั้นก่อนนะไม่เกี่ยวกับจำนวนเสียง
ทีนี้ผมเองเนี่ยเอายกตัวอย่างของผมผู้ใต้บังคับบัญชาเสนอมา
อ่านสำนวนอย่างนี้ แล้วบอกสั่งไม่ฟ้องผมต้องอ่านใหม่เหมือนกัน
อ่านเท่ากันแต่เนื่องจากว่าประสบการณ์ การสั่งสำนวนวิธีคิด
เราจะเหนือกว่า ผมแย้งฟ้องมาสองสามเรื่องแล้ว ความละเอียดเนี่ย
มันอยู่ที่คน แย้งผู้ใต้บังคับบัญชาซึ่งก็อ่านละเอียดเหมือนกัน เขาก็อ่านละเอียด
แต่มุมมองมันต่างกัน มุมมองต่างกันก็มีสิทธิ์แย้งอันนี้เป็นดุลพินิจของท่าน
ถูก ไหมคะ แต่ก็สิ่งหนึ่งอยากจะถามอาจารย์เป็นความรู้ว่า ครับครับ
เมื่อผู้ต้องหาทั้งสี่ปฏิเสธที่จะให้การในชั้นพนักงานสอบสวน
ขอให้การในชั้นศาล ไม่เพียงพอที่จะพิจาร ครับ
นาเพราะผู้ต้องหายังไม่ได้แก้ต่างเลยเลย ทำไมถึงอ่านสำนวนแล้ว อืม
คือตัวเองมีความรู้สึกสำนวนมันชัดสัก ขนาดนี้ทำไมว่าอ่านเพื่อไปเข้าข้าง เข้าใจผมผมเข้าใจ
ผู้ต้องหาในเมื่อผู้ต้องหาปฏิเสธที่จะให้การใดๆทั้งสิ้น ครับ
ขอให้การในชั้นศาล ไม่พอส่งเหรอคะ ทีนี้กระบวนกระบวนการดำเนินคดีอาญาในประเทศไทย
ค่ะ ค่ะ เป็นระบบกล่าวหา โจทก์ต้องพิสูจน์ความมีผิดหรือบริสุทธิ์ของผู้ต้องหา
ค่ะ ผู้ต้องหามีสิทธิ์ที่จะไม่ให้การ การนิ่งเฉยถือว่าปฏิเสธ ค่ะ
นะครับ อายการจะดูถ้าพยานหลักฐานพอฟ้อง ฟ้อง อันนี้ก่อนนะ อืม
ในหลักการนะ ไม่พูดถึงคดี เหมือนกับ เหมือนกับผู้ต้องหาถูกตำรวจเรียกตรวจ ค่ะค่ะ ค่ะอืม
เป่ายาเสพติดเงี้ยตรวจ ฉี่เป็นสีม่วง แล้วเขาส่งไปไปไป ค่ะ ค่ะ
ผู้ต้องหาให้การรับสารภาพ แต่ผลการตรวจกลับมา ไม่มียาเสพติด เอาค่ะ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
คำถามก็คือว่าเจ้าตัวเขายังพร้อมจะเหมือนกับไปพิสูจน์ในชั้นศาล
อายการตัดตอนเอาความหมายความหมายนะ เข้าใจเข้าใจก็เราผมก็ถึงบอก
ผมถึงบอกว่าอย่างนี้เราจะดูพยานหลักฐานเพียงพอที่จะลงโทษ
ไหม ซึ่งอันนี้ในมุมที่อาจารย์ประเมฆบอกนี่มันก็ฟังขึ้นเพราะกระบวนการมันไป
อย่างนี้นะคะมัน ไปอย่างเงี้ย อ่า แล้วไง ต่อคะ เป็นอย่างนี้ ระบบกล่าวหา ครับครับค่ะ ไม่เป็นไรค่ะอาจารย์
เดี๋ยวขอคำถามสุดท้ายสำหรับช่วงนี้เชิญค่ะ ปัญหาคือว่าถ้าเรา
มั่นใจพยานหลักฐาน แล้วเราไม่มั่นใจตัวอธิบดีที่สั่ง ว่าสั่งโดยไม่ชอบ ครับ
ครับ เราสามารถไปร้องเรียนได้ที่ไหนบ้างคะ ขอเบรก เดี๋ยวกลับมาค่ะ
นี่คาใจมากนะคะขนาดไปถามที่ตัวบุคคลแล้วเอ๊ะถ้าทำหน้าที่แบบนี้
ไม่ใช่เฉพาะคดีนี้นะคะคือจริงมันเป็นความรู้ของคนทั่วไปด้วย
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาว่าอธิบดีอายการเนี่ย
เราตรวจสอบได้ไหมคะ สักครู่ค่ะ ครับ

พูดง่ายนะคะคือต้องการจะถามว่าถ้าถ้าเห็นว่าทำหน้าที่ไม่ตรงไปตรงมา
ในมุมของคุณบำเพ็ญเนี่ยนะคะทำยังไงได้บ้างอาจารย์
ก็ร้องมาที่อายการสูงสุดขอเปลี่ยนตัวได้ไม่ได้ยากอะไร
อายการสูงสุดอาจจะมอบให้ใครมาพิจารณาคดีนี้ก็ได้
ถ้าท่านต้องเข้าใจอย่างนี้นะ คืออัยการเนี่ยเขาจะมีความรับผิดชอบในเขตอำนาจหน้าที่ ค่ะ
ก็เหมือนกันแหละครับ อัยการก็ต้องตรวจสอบได้
ซึ่งซึ่งเวลา ถึงเวลาเขาเปลี่ยนตัวเนี่ยเขาจะสั่งไงรู้ไหม
อัยการสูงสุดก็อาจจะมอบหมายให้
อธิบดีอัยการคนนี้พิจารณาคดีนี้
คืออายการสูงสุดเป็นคนมอบ
เขาสั่งได้สั่งคล่อมได้
สมมุติจะใช้ขั้นตอนนี้สมมุติจะใช้ขั้นตอนนี้มันต้องเข้าไปช่วงไหนของของคดี

อย่างตอนนี้สั่งไม่ฟ้องแล้วคือเข้าไป

มันจะมีคดี ฆาตกรรมที่เพิ่งส่ง สำนวน อ๋ อ ไอ้ไอ้สั่งไม่ฟ้องเนี่ย
หมดหน้าที่ของท่านอธิบดีอายาใต้แล้ว

มันก็จะไปที่กองคดีอัยการสูงสุดคือชี้ขาด
กองชี้ขาด กองชี้ขาดก็มีอธิบดีอีกคนนึงอีก
คือค่ะอาจารย์ อัน นั้นเรา เราเราเราคง ไม่รอถึงตรงนั้นแล้ว ระบบ การตรวจสอบมันมี
ไม่เป็นไร ผมผมยัง ใจจะฟ้องเอง แต่ว่าตอนนี้มันมีคดีฆาตกรรมอะค่ะ
ที่พนักงานสอบสวนเพิ่งจะส่งสำนวนไปให้อัยการ
แต่ตอนนี้เรามีความไม่มั่นใจอธิบดีท่านนี้
ก็ร้องไปตอนนี้ได้ ไม่ว่าค่ะโอเค

ก็ ร้องไป ถ้าไม่สบายใจกับท่านอธิบดี ก็ขอเปลี่ยน ตัว ครับ อีกเรื่องหนึ่งค่ะ ถ้าสมมุติว่า ในคดีเอ่อ หุ้น

แล้วเราก็มีหลักฐาน ที่เราเข้าใจว่า เชื่อว่า
เชื่อว่าการสั่งสำนวนเนี่ยสั่งโดยไม่ชอบ
เราสามารถไปร้องเรียนที่หน่วยงานไหนได้บ้างคะ
ร้องที่กตก็ได้ ไม่มีใครว่าอะไร

ของคณะกรรมการอัยการเนี่ยนะ แค่บัตรสนเท่ห์ต้องตั้งกรรมการสอบ ค่ะ
เดี๋ยวนะเหมือนมันมีสองขั้นคืออันนี้คือถ้าสมมุติยังไม่จบกระบวนการเนี่ยนะคะ
สามารถไปร้องอายการสูงสุดให้เปลี่ยนตัว

แต่ถ้าอย่างสมมุติจบไปแล้วเรารู้สึกว่าเราต้องการตรวจสอบแหละ
ผลงานที่ออกมาก็คือร้องไปที่คณะกรรมการเหรอ คณะกรรมการ อัยการ

กล่าวหาว่าสั่งสำนวนไม่ถูกต้อง อ่า

ไล่ออกถูกของอายการเนี่ยนะ

พอส่งปปชเสร็จเราฟ้องนะ

เนี่ยคุณอนันตชัยไปตั้งรังเกียจผมเนี่ย

เออคดีคนพิการ

บางทีมีแต่บัตรสนเท่

ทั้งคดีฆาตกรรมทั้งคดีโอนหุ้นเนี่ย
ไปตกที่ท่านอธิบดีท่านเดิม

กลัวว่าจะได้รับความเป็นธรรมอีกสิบเดือนคืออย่างนี้
ทำไม มันต้อง ทำไมต้อง ไป สำนักงานคดีอาญาใต้ คือ กลัวคดีจะ ช้า ค่ะ ใช่
คือกองปราบเนี่ยเขาจะส่งสำนวนตามเขตอำนาจของศาล ค่ะ

คดีนี้อยู่ในอำนาจสารอาญาใต้

กองปราบเคยส่งสำนวนมาให้ให้ของผม

ให้ไปสืบพยานไว้ก่อนฟ้อง

เดี๋ยวนะคือพอฟ้องเองเสร็จแล้วมีประเด็นไหม

คือยังไงเราฟ้องเองทั้งสองคดี
เพราะว่าคดีฆาตกรรม ครับ

แต่เราเกรงว่าจะช้า

ส่งสำนวนไปตั้งแต่ เจ็ด ตุลา ห้าแป ครับ

ไม่มีการออกออกมาเลยว่าจะสั่งอย่างไร
จนกระทั่งเราไปร้องอัยการสูงสุดนะคะ

ใช้เวลาสิบเดือน มัน
มันอาจจะไปบังเอิญกับจังหวะ พอดีที่เขา สั่ง ค่ะไม่เป็นไรค่ะไม่
นะครับเอาผมผมไม่ได้ว่าอะไร

สรุปว่าตอนนี้เราก็ตัดสินใจฟ้องเองทั้งสองคดี
ก็ใช้สิทธิ์ตามประมวลกฎหมายวิทยามาตรายี่สิบแปดวงเล็บสอง
แล้วเราจะต้องรอถึงขั้นไหน
ถึงจะไปร้องให้ตรวจสอบอธิบดีท่านนี้ได้คะ

อายการเนี่ยตั้งแต่นู่นเลยสมัยโบราณแล้ว

คือจริงแล้วคืออาจจะคล้ายกับของคุณวันเพ็ญในกรณีที่มีการตั้งข้อรังเกียจ

ผมเป็นคนบอกเขาบอกตั้งตั้งรังเกียจตั้งรัง

ก็คือคดีการฆ่า คนพิการในคดีที่แบบเป็นคดีใหญ่เหมือนกัน คนพิการ

คำถามของดิฉันคือว่าตอนนั้นเนี่ยมันมีประเด็นถกเถียงกันอยู่ว่า
การที่บอกให้ผู้เสียหายไปฟ้องเองเนี่ย

ทางนั้นเนี่ยเขาค่อนข้างมองว่ามันเป็นเรื่องของ

ฟ้อง เองเนี่ย อืม เพราะว่าเรามั่นใจหลักฐานทั้งหมด อ่า
คุณจอมขวัญฮะฟ้องเองเนี่ยไม่ได้ยาก

แต่ถ้าคดีนี้ไปเกิดกับคนที่
ไม่มีเงินจ้างทนายทำไงคะ ไปสภาทนายทีนี้คุณถวันก็
เป็นนายกสภาทนายคนใหม่ขอให้สภาทนายก็ช่วยก็ได้หรือ
ไปที่สำนักงานช่วยเหลือกฎหมายเนติบัณฑิตก็ได้เพียงแต่มาขอความ
ช่วยเหลือของสคชของอัยการไม่ได้ มันฟ้องกันเองไม่ได้ ตรงนั้นมีที่เนติ
ณฑิตก็มีทนาย สภาทนายความได้ครับ สิทธิของประชาชนอัยการเคารพอยู่แล้วฟ้องเถอะถ้า อยากฟ้อง มันไม่เนติบัณฑิตหรือสภาทนายความ อ่า อ่า อ่าอ่า
สบายใจกับพวกผมนะฟ้องฟ้องเสร็จแล้วผมแนะนำเรียกสำนวนไปได้ ถ้าพยานหลักฐานที่มั่นใจว่าอยู่ในสำนวนครบถ้วนเรียกไป ฟ้องอยู่แล้วค่ะ ค่ะ
อัยการไม่เคยขัดขวาง ค่ะคือคดีนี้มั่นใจว่ากองปราบรวบรวมสำนวนแน่น
หนา อาจารย์อย่าลืมนะคะ ศาลอนุมัติหมายจับ กลตตรวจแล้ว ครับอืม
ปปงยึดทรัพย์แล้ว กองพิสูจน์หลักฐานชี้ชัดว่าเอกสารถูกแก้ไข อืม
มันก็เป็นเหตุผลที่น่าสนใจไง มันมันก็ฟังได้ไม่ใช่ฟังไม่ได้นะ ค่ะ
แต่ว่าคนฟังคือใครเป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับอีกประเด็นหนึ่ง

ผมเองเนี่ยก็เคยพูดคดีรถชนเนี่ย

คืออันแรกเลยเราสงสัย

ถึงคัดค้านผู้เชี่ยวชาญตอนตรวจรถ

ผมก็สงสัยนะตอนนั้นผมสงสัย

ประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองเราก็ต้องสงสัยในฐานะครูบาอาจารย์
ผมจะยก case study เลย ผมบอกเฮ้ยทำไมเรื่องนี้ทำไมไม่ชันสูตรพลิกศพใหม่ ค่ะ

ผู้เสียหายก็สิทธิ์มีข้อสงสัย
เอาอย่างนี้ขอขมวดสุดท้าย

เป็นการตั้งคำถามข้อสุดท้ายแล้วก่อนจบรายการค่ะ

สิ่งที่สงสัยคาใจที่สุดคือครับ
อยากได้คำตอบจากท่านอธิบดี

กิติสุภพรนะคะ ในการ อ่าอ่า

สำนวนทั้งหมด สามพัน กว่าหน้า มีการสอบสวนเพิ่ม
เติมอีก สองพัน กว่าหน้ารวมเป็น ห้าพัน กว่าหน้า
ท่านได้เห็นสำนวนทุกใบหรือเปล่า

แต่ผมจะบอกให้ได้อย่างเดียว

กระบวนการ คดีมันยังไม่ถึงที่สุด อ่า ค่ะ

ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับอีกเรื่องหนึ่ง แต่ก่อนที่อาจารย์จะออกรายการเนี่ยได้

เขาก็บอกให้อธิบายเขาไม่ได้ขัดข้องอะไร

แต่ถ้าผมสั่งไม่ฟ้อง

ดวันนี้ขึ้นเนี่ยนะคะไม่ใช่เฉพาะคดีนี้คดีเดียวนะคะ
แต่ว่าคดีนี้เป็นคดีใหญ่คดีหนึ่งที่

เราก็จะสามารถใช้วิธีเดียวกันนี้แหละค่ะกับทุกคดีได้
วันนี้หมดเวลาคุณผู้ชมตามต่อค่ะเพราะว่าไม่ว่าคุณผู้ชมจะเป็นใครนะคะ
ถ้าสงสัยเขาต้องตอบนะคะเขาหมายถึงข้าราชการทุกคนนะคะ

หมดเวลาของถาม ตรงๆค่ะคุณผู้ชมคะเราพบกันอีกทีคือวันพุธเลยนะคะดีค่ะอาจารย์
วันจันทร์วันอังคารเรามีถ่ายทอดกีฬาวันนี้สวัสดีค่ะ